ปีเสียชีวิตในสภาพเปลือยค่ะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนเกาะล้านจังหวัดชนบุรี
วันนี้ครอบครัวเดินทางไปรับศพนะคะแล้วก็ไปเห็นข้อสังเกตบางอย่างนะคะ
บอกว่าไปเจอลักษณะของสายแก๊สเพื่อที่จะยิงเข้าเครื่องทำน้ำอุ่น
มันมันรั่วหรือเปล่าอันนี้เป็นการสันนิษฐานของครอบครัวเท่านั้นนะคะ
วันนี้ครอบครัวของนางสาวสสิประภาเสรีหรือฟิล์มอายุ ยี่สิบหก ปี
หญิงสาวที่เสียชีวิตปริศนาในรีสอร์ทบนเกาะล้านเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เดินทางไปรับศพค่ะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะคะ
นายวีรวัตรสุขแดงหรือว่าไผ่แฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตอยู่ในอาการอิดโรยค่ะ
เจ้าตัวชี้แจงแล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมบอกว่า
ตัวเขากับแฟนสาวรวมถึงน้องชายไปเที่ยวด้วยกันสามคน
ไม่ได้เสพยาเสพติดอย่างที่หลายคนตั้งข้อสังเกต
แต่มีการดื่มดื่มลักษณะเป็นค็อกเทลเท่านั้นเองนะคะ
ตอนนี้ต้องรอความชัดเจนจากผลชนะสูตรว่าเกิดจากอะไร

พยายามนึกย้อนเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็นึกอะไรไม่ออกเพราะไม่มีเหตุการณ์ไหนที่มันผิดปกติเลย
สำหรับทริปบนเกาะล้านรอบนี้นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเป็นทริปที่แฟนสาวตั้งใจมานานอยากจะไปเที่ยว
เพราะว่าพอเขาอนุญาตให้ไปเที่ยวได้แล้วนะคะ

เขาก็บอกอยากจะไปด้วยกันอยากจะพักผ่อนด้วยกัน
สองปีที่คบกันมาไม่เคยไปไหนเลย
ตอนแรกจะไปสองคนแต่ชวนน้องชายไปด้วยดีกว่า
เขาบอกอยากให้น้องไปถ่ายรูป
ไม่คิดว่าจะเป็นทริปสุดท้าย

พ่อและแม่เลี้ยงของนางสาวฟิล์มผู้เสียชีวิต
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่นะคะ

เพราะวันที่เดินทางไปเชิญดวงวิญญาณที่รีสอร์ทบนเกาะล้าน
กับแม่ไปสังเกตเห็นสายที่พ่วงต่อจากเครื่องทำน้ำอุ่น

แต่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของครอบครัวเท่านั้นนะคะ
ก็รอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบให้ค่ะ
ยืนยันว่าลูกสาวไม่มีโรคประจำตัวแข็งแรง
ส่วนประเด็นยาเสพติดยืนยันว่าลูกสาวไม่เกี่ยวข้องแน่นอน
อยากให้เจ้าหน้าที่ให้ความชัดเจนในการเสียชีวิตของลูกสาวด้วย

ตอนที่เราดูศพน้องมันมันอีกอย่างหนึ่ง
มันดำมันเป็นสายเก่าแล้วมีดำหน่อย
แต่ว่าคือแม่ก็ยังไม่แน่ใจนะ
ไม่ใช่ว่าปักประเด็นเลยตรงนั้น
แต่คือความสงสัย
เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนพอเรามองปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาเปลี่ยนสายใหม่

เรื่องต้นทางครอบครัวจะนำศพไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านค่ะ
ที่ตำบลอ่างทองอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ห้าคืน
และจะทำพิธีชาปนกิจต่อไป
ประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ
เพราะยังไม่มีใครทราบสาเหตุจริงนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเพราะอะไรค่ะ
ค่ะก็คงต้องมีการตรวจสอบชนะสูตรอะไรแบบนี้ด้วยนะคะอย่างละเอียด